โอ้โหคุณผู้ชมสิ่งที่เธอทำกลับไปนะ

ออกไปเดี๋ยวนี้

เธอว่ามันหกลบไหม

นี่ดูมุมนี้เขาทำอะไร

อ้าปากค้างเลยอะ
คือคือประมาณว่ามาที่โฮมออฟฟิศตรงนี้

เขาไม่อนุญาตให้ขึ้นไปแล้วก็ไล่เลยบอกให้ออกไปเลยเนี่ยออกไปเลย
เหมือนบอกจะมาหาเพื่อนอะไรไงเพื่อนทำงานอยู่ที่นี่
แต่ว่าทางเจ้าของเขาบอกเอาถ้าคุณจะมาหาเรื่องส่วนตัวอะไรกันแบบ

ใส่เลยเหรอ เด้งใส่เลยคือเจ้าของเขาก็อ้าปากค้างไม่ได้ โกรธนะงงอยู่ ยังประมวลผลไม่ทันว่าฮะยังไงนะ อ๋อคือ ไปสุดอะหน้าสุดหลังสุดเอาสิ อะตบก้นโชว์อย่างเงี้ยค่ะ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเราไปคุยกับลูกสาวเจ้าของโฮมออฟฟิศ โอ้โห นี่นี่นี่เด้งเด้งโอ้โห นี่ ตายแล้ว
คุณปริชัดนะคะเธอเล่าบอกว่าเธอทำงานอยู่
แล้วอยู่ผู้หญิงคนนี้เห็นบอกว่าผู้หญิงเสื้อขาวคนที่เด้งหน้าตบหลังเนี่ยนะ
อายุประมาณสักสี่สิบถึงสี่สิบห้าปี
อยู่เดินปรีเข้ามาที่ประตูด้านในเลย
ซึ่งมันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลแล้วโฮมออฟฟิศมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนบ้านถูกไหมคะ

ซึ่งเธอบอกว่าจริงตรงนี้มันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลเนี่ย

เดินเข้ามาเฉยดื้อเลยแล้วก็บอกว่า
จะมาหาเพื่อนคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ข้างบน

ถ้าคุณจะมาพบกันเรื่องส่วนตัวที่ไม่ใช่เรื่องงานเนี่ย
ตอนนี้คงไม่ได้เดี๋ยวรอเลิกงานแล้วค่อยไปคุยกันละกัน
เธอบอกงั้นเชิญออกไปด้วยค่ะนะ
ผู้หญิงคนนี้ก็ไม่พอใจ เดินออกไปเหมือนกันอะ
แต่ออกไปนั่งตรงโรงจอดรถก็คือยังไม่ออกไปจากพื้นที่

คุณปริชัดก็เลยเอ๊ะยังไงดี
ก็เลยโทรไปบอกคุณแม่คุณแม่เนี่ยเป็นเจ้าของ

ไปบอกคุณแม่บอกแม่แม่มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะ
คุณแม่ก็เลยลงมาดูเหตุการณ์
นี่คุณแม่ก็เป็นคนลงมาดูเหตุการณ์เอง

เออคือหลังจากการท้าทายกันเออแจ้งความเลยอะไรเลย
นั่นน่ะไม่พอใจกันโต้เถียงกันแล้วก็เลย
ขอสักทีนึงเนี่ยแต่ไม่เข้าใจความหมายเหมือนกันนะ

แต่ดิฉันไม่ค่อยเข้าใจความหมายนะว่าคือต้องการหมายความว่ายังไง

ไหนลองฟังคุณปริชัดเธอเล่าให้ฟังซิตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น

เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลค่ะ

ฉันจะนั่งเพราะมันเป็นโต๊ะให้นั่งอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วเขาก็โวยวายโวยวายไม่หยุด
ก็เลยเรียกคุณแม่ลงมาดูแล้วก็เกิดปากเสียงกันขึ้นเสียงดังมากอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะแล้วก็พอเขาเริ่มเสียงดังขึ้นมากพนักงานคนดังกล่าวก็เดินลงมาพร้อมกันกับคุณแม่
แล้วก็เดินไปหาผู้หญิงคนนั้นแล้วก็พยายามเพื่อที่จะพาเดินออกไป
แต่ผู้หญิงคนนั้นเขาก็ยังจะปฏิเสธที่จะเดินออกไป
แล้วเขาก็โวยวายเสียงดังมากหันหน้ามาแล้วเขาก็ทำท่า ท่า เด้งหน้า
แล้วก็หันมาตีตูดใส่แล้วเขาก็ ตะโกนมาว่าแจ้งเลยแจ้งเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ
ทีนี้เนี่ยได้คุยกับคุณประกายดาวที่เป็นเจ้าของโฮมออฟฟิศ
ที่โตเถียงกันที่บอกแจ้งความเลยอะไรนั่นน่ะคุณประกายดาวบอกว่า
พอหลังจากผู้หญิงคนนี้กลับออกไปแล้วเนี่ยเธอก็ขึ้นไปถามพนักงานที่ผู้หญิงคนนี้
มาหาที่อ้างว่าเป็นเพื่อนนะคะสุดท้ายก็ได้ความว่าเออก็เป็นเรื่องส่วนตัวกัน
คือจะมาเคลียร์ว่าอย่างนั้นแหละ คือไม่ได้เป็นเพื่อนที่จะมาหากันดีดีหรอก
เออมีประเด็นส่วนตัวกันนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ค่ะก็เลย สงสัยจะเป็นเรื่องอะเนี่ย
ใช่คือจริงเธอบอกว่าใจจริงก็ไม่ได้อยากแจ้งความข้อหาบุกรุกหรอกแต่อยากจะเตือนสติ
เพราะว่าสถานที่นี้มันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลเมื่อกี้ที่ให้ดูป้าย
ครับทีเนี้ยพอมาย้อนดูกล้องวงจรปิดแล้วเห็นจังหวะนั้นอีกรอบหนึ่งอะ
คุณประกายดาวก็บอกว่าก็อึ้งเหมือนกันนะไม่รู้ว่าจะเครียดหรือจะขำดี
คือต่างคนต่างไม่เข้าใจอะค่ะว่ามันยังไงล่ะคือก็ถ้าจะบอกว่าเป็นคำด่า
ถ้าเขาแสดงท่าทางนี้เป็นคำด่าก็ถือว่าด่าได้อารมณ์ดีอะ
นึกออกไหมคนดูก็จะรู้สึกว่าเออมัน
แต่ใจจริงเธอก็พูดขำนะบอกว่าก็อยากให้ผู้หญิงคนนี้ก็มาขอโทษขอโพยกันนิดนึง
เราจะได้เหมือนกับสร้างมิตรภาพที่ดีต่อกันอะไรที่แล้วมาก็ให้มันแล้วกันไป
นี่เราก็พยายามติดต่อผู้หญิงคนนี้อยู่นะฮะ

เธออาจจะมีวิธีระบายความเครียดระบายความโกรธของเธอ

จริงก็ดีตรงที่ว่ามันไม่ได้มีการลงไม้ลงมือ
ไม่ได้วิ่งเข้าไปโอ้โหจิกหัวดึงเสื้ออะไรอย่างนี้

เธอก็ใช้วิธีนี้แทน
ระบายออกมาแบบนี้แล้วก็ออกไปประมาณอย่างนั้น

ก็ไม่รู้ เหมือนเจ้าของโฮมออฟฟิศเขาบอกอะ